ไปภาคใต้กันหน่อยไปดูการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอย่างมโนราหรือว่าโนราเนี่ยแหละ
โนรามีหลากหลายรูปแบบคุณผู้ชมโนราคาบเรือเนี่ยเรานำเสนอไปแล้วแต่วันนี้จะพาไปดูโนราคาบครก
ดูนี่ครกดิ ครกใหญ่มาก ใหญ่นะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้เป็นความสามารถส่วนบุคคล
ห้ามลอกเลียนแบบเพราะเอาจริงนะครกแบบนี้แค่คนยกอะ
ยังยากเลยคุณ ยังหนักเลย จริง
นี่คือการแสดงมโนราของคณะมโนราพัฒน์วัชรจรนะคะ
คือเขาบอกว่าอย่างนี้เป็นคณะโนราจากอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ชื่อคณะมโนราพัฒน์วัชจรวิกรอัญชันมณีโชธนะคะ
ซึ่งเป็นคณะโนราที่มีชื่อเสียงมากในขณะนี้
เขามีการเชิญมาแสดงที่จังหวัดสงขลาด้วยนะ
แล้วก็การแสดงของเขาจะแตกต่างจากโนราคณะอื่นทั่วไป
เพราะว่าเนี่ยค่ะเป็นการรำโนราแบบใช้ปากคาบครกคาบเรือ
ส่วนครกที่คาบคุณเห็นไหม

ครกตำข้าวค่ะครกไม้โบราณ
ใช่ครกตำข้าวน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมคุณ หนักมากคนธรรมดาอย่าง โอ้โห
ฉันยกไม่ไหวอะบอก ตรงๆ แต่คุณ ขา นี่โนราสาวนะคะ คาบค่ะใช้ปากเนี่ยแหละคาบขึ้นมาได้แบบสบายๆแล้วก็ร่ายรำต่อด้วย แต่บอก เออเอาแค่อุ้มก็หนักแล้วแต่นี่คือ คาบจริง ค่ะ
นำการแสดงนี้มาให้ดูถึงเรื่องราวของความแปลกแล้วกันคุณผู้
มันหาดูได้ยากแล้วในปัจจุบันนะ

แต่มโนราที่คาบเรือคาบครกเนี่ย

ดูแล้วปวดหลังแทนเลย

จริงนะ อย่าไปทำตามนะ